คุณผู้ชมวุ้นก็เอามาทำเป็นพวงมาลัยไหว้แม่ได้ด้วย
สวยงามขนาดไหนอ้าวไปดูกันให้ชัดเลยร้านนี้อยู่ที่จังหวัดสตูนนะคะ
เขาบอกว่าไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าออเดอร์เยอะเหลือเกิน
ยกตัวอย่างดูกันไปทีละอย่างทีละอย่างอันนี้เป็นวุ้นหัวใจ
แล้วก็มีดอกมะลิสีฟ้า
หรือบางคนอยากได้เป็นพวงมาลัยดอกมะลิบนใบตองแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
เป็นผลงานการทำวุ้นที่สวยงามจริงค่ะ
ของคุณวรัชยาพรตรึกตรอง
จริงแล้วเนี่ยคุณวรัชยาพรเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยนะคะ
แต่ผันตัวมาทำวุ้นพวงมาลัยขาย

คิดหาช่องทางทำมาหากินอื่น

ก็เลยเรียนรู้และปรับสูตรให้เข้ากับตัวเองค่ะ

ปรากฏว่าออเดอร์ไหลมาเทมาขายดิบขายดีสร้างรายได้ให้เธอมากมายเลยทีเดียว
ถามว่าเธอขายแพงเหรอเปล่าคุณผู้ชม
อย่างวุ้นทั่วไปนะเอาเริ่มจากวุ้นทั่วไปก่อน

แต่ถ้าเป็นวุ้นมาลัยดอกมะลิใบบนใบตองเนี่ยนะคะ
จะอยู่ที่ชุดละ๑๕๐บาท

มีใบด่างด้วย ใบตองใบด่างด้วยนะ

สมัยค่ะหรือจะเป็นวุ้นมะลิรูปหัวใจรักแม่

สองร้อยห้าสิบเก้าถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น

มากมายหลากหลายจดเบอร์โทรศัพท์ไว้เลย
วุ้นพวงมาลัยมะลิที่สตูนศูนย์เก้าหนึ่งห้าเก้าเก้าแปดแปดเจ็ดหกค่ะ
มีใบตองใบด่างด้วยแต่ถ้าดิฉันทำวุ้นเนี่ยด่างทั้งวุ้นทั้งใบตองเลยนะ

มันไม่ดีนะไม่ต้องเล่าให้เขาฟัง
ก็มีความพยายามแต่ว่าร้านนี้เขาทำสวย
ถ้าเกิดเราทำไม่ดีเราสั่งเขาดีกว่า